เออเออเออเออ

ว้าย มีแต่น้ำมีแต่น้ำ
นี่ค่ะค่ะอื้มอ่าจัดการอ่ะจ้าปวดน้ำเขา
น้ำหันอย่างคมเลยน้ำหันเนี่ย เออ